ผมเชื่อเรื่องพญานาคหรือเปล่า
เหมือนที่ปุ้ยถามเสื้อเรื่องพญานาคบออย่างนี้

ลานของวัดแถวหนองบัวลำพู
ชาวบ้านตกใจเฮ้ยรอยพญานาคยาวมาก
ติดตามพร้อมกันในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ

เออมันก็เป็นรอยเหมือนอะไรเลื้อย

แล้วมันก็ยาวอย่างคุณป้าท่านนี้ก็ดู

ทำไมมันเป็นรอยแบบนี้มันต้องเป็น

นะฮะขดไปขดมานะครับ

ข้างเมนเผาศพในวัดบุญวาส

เมื่อวานนี้ชาวบ้านไปเห็นไปเจอรอยกว้าง
สักประมาณห้านิ้วยาวสักสิบเมตรได้ ว่ามี

บวชชงบวชชีทำบุญกันเมื่อวานนี้วันพระ

ก็เลยไปดูกันใหญ่เลยนางเลี่ยมครับ

เขามีทำพิธีทำบุญเข้าสากนะเมื่อวาน
วันพระนะฮะก็เป็นการ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบรุษ

ไปไหว้พระกันไปถวายวัดกัน
ก็เลยเชื่อว่ารอยประหลาดนี้แหละ

เดี๋ยวจะนำโชคลาภมาให้ชาวบ้านงวดนี้แหละ

แล้วก็ช่วยกันนับคุณ
นับลอยโค้งว่ามันมีกี่โค้งกี่หยาก
เฮ้ยแต่ว่า มันยาวนะนับได้

สิบหกโค้งที่ขดไปขดมาขดไปขดมายี่สิบหกขด อ่า

ต้องเป็นงวดนี้เลยเดี๋ยวมาเสี่ยงโชคกันเพราะท่านพญานาคมา
ในวันพระใหญ่ต้องให้โชคพวกเราแน่นอน

ต่อเนื่องที่จังหวัดราชบุรีค่ะจอมบึงนะคะ
เจออะไรอะนี่คืออะไรคะ ปลาไหลหรือเปล่า

ไหลเผือกด่าง มีสุด ด้วยอุ๊ยสีสวยนะ

นี่ค่ะเจ้าของบ้านเล็กที่บ้านเล็กที่เอาก่อนไหม

ถ้าเอานี่จบข่าวนี้เลยนะ คุณฟังบ้านเลขที่นะแล้วจะจบได้ป่ะ ครับ

ตัวเดียวนะแล้วจะไปเสี่ยงโชคยังไง

ไม่ดิฉันเชื่อว่ามันจะไม่จบแค่บ้านเลขที่เพราะมันจะมีขนาดของเจ้าตัวนี้

จะต้องมีการวัดไซส์นะคะแล้วไปเจอวันที่เก้าเดือนเก้าวันดีด้วย
โอ้โหก็เลยเชื่อว่าปลาไหลเนี่ยจะนำโชคมาให้นะคะ
เอาบ้านเลขที่อย่างเดียวบ้านเลขที่หกแหมได้แค่นั้นพอไหมไม่พอ
ดี๋ยวเลขเคลื่อน ค่ะ นึกว่าจะอุบเอาไว้คนเดียว
ส่วนหัวเอาเฉพาะส่วนหัวเลยนะ นับได้สิบเจ็ดจุด นะคะ อ่า อืม
ส่วนข้างลำตัวซ้ายลายสีแดงนับได้สามสิบห้าเส้น ส่วนด้านขวานับได้อีกสามสิบแปดเส้น
จุใจหรือยัง พอหรือยัง พอแล้วเนอะ
นี่ค่ะคุณสมชายเท้าประเสริฐเจ้าของบ้านมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างบอกว่า
เห็นปลาไหล่เผือกด่างเนี่ย ตอนวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมาเขาใช้อุปกรณ์ดักปลา
แล้วก็เอาไปดักไว้ในทุ่งจอมบึงอะค่ะตอนแรกเห็นเนี่ยนึกว่างูดูอีกทีดูอีกทีสิ
อ้าวมันคือปลาไหลแปลกนี่หว่านะคะก็เลยนี่แหละเอามันมาเลี้ยงไว้เอามันมาเลี้ยงไว้
เชื่อว่ามันจะนำมาซึ่งโชคลาภพอมีคนรู้ข่าวทำไงติดต่อเลย
ขอซื้อปลาไหลในราคา ห้าพัน บาท แต่คุณสมชายบอกว่าไม่ขาย ไม่ขายนะคะ ขายไหมคะ อ๋อ
ไม่ขายเอาทำอะไรเอามาใส่กระมังชาวบ้านรู้ข่าวทำไงมาเลยค่ะมาขอเลขเด็ดนะคะ
ก็เลขที่ที่ฉันพูดไปทั้งหมดแล้วไอ้ชุดนั้นแหละค่ะชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชค
แต่ผมเห็นที่ตัวของมันเป็นเลขนะคุณ เลขอะไรอะ
คุณเห็นดำดำตรงกลางไหม มันคล้ายเลขเห็นไหมนี่ตรงกลางเมื่อกี้ ไหนอะ
ตรงกลางลำตัวเลยนะ อันนี้ๆๆตรงนี้แล้วเป็นเลขอะไรเหรอ เห็นหรือเปล่า ไม่สามารถจริง
ถ้าใจคุณเห็นตาคุณก็จะเห็น นี่นี่เขาถึงบอกไงอัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่า
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ความรู้ซึ่งก็ไม่มี ถูกต้อง มันเป็นเรื่องของความเชื่อโดยแท้จริง ค่ะ
แล้วเลขอะไรบอกบ้างเนี่ย ด้วย มีด้วย บอกไม่ได้เดี๋ยวเคลื่อน
เอาอย่างนี้ไม่ต้องไปรอเลขจากคุณทัศนัย ดิฉันพาคุณผู้ชมไปลุ้นเลขจากพญาบึ้งกันดีกว่า
อันนี้ก็แม่น เออแต่คุณก็ต้องรู้นะว่าถ้าคุณอยากจะได้เลขจากพญาบึ้งคุณต้องอดทน
ต้องรอ ใช่ รอบนี้ก็เหมือนกันทนรอตั้งแต่เช้าจนค่ำ ต้องรอให้ได้รอให้เป็น
จริงจ้ะไม่ต้องทำอะไรกันเลยทีเดียว
อันนี้หลังวัดโบดราชศรัทธาค่ะที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
เมื่อวานนี้คุณชาวบ้านเอาดอกไม้ทูบเทียนไปทำพิธี
นะคะเสี่ยงทายขอเลขเด็ดจากพญาบึ้ง
เอาไปเสี่ยงดวงงวดนี้แหละค่ะสิบหกกันยายนนี้มาละกระดงกระดาษ
ตามที่เราเห็นแหละเอาเศษกระดาษมาเขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้าม้วน
เอาไว้สามชุดสามสิบใบหย่อนลงไปในรูของบึ้งค่ะ
แล้วก็รอ รอเจ้าเฝ้าแต่รอ สุดท้ายสิ่งที่รอมาแล้วจ้าตั้งแต่เช้าจดค่ำ
ชุดแรกออกมาสามใบเลขสามมาก่อนเลยจ้า ตานี่เลขสามมาแล้วเห็นไหม นี่
อันนี้ชุดแรกนะออกมาสามใบ ที่สองค่ะ ครับ
เลขที่สองตามมาด้วยเลขหนึ่งจ้ะนี่อะต่อมาอีกใบหนึ่งเป็นเลขศูนย์
อันนี้หนึ่งแล้วนะเป็นสามหนึ่งศูนย์แล้วต่อมาอีกสักพักใหญ่เลย
เขาบอกว่ามีกระดาษออกมาสามใบคราวนี้เป็นเลขศูนย์เลขสามเลขเก้า
นี่เขาเอามาวางไว้อย่างนี้ อื มนะ แล้วแต่ค่ะตามสะดวก ครับโอ้โ ฮ เออ แล้วแต่
เมื่อกี้ที่เห็นใช่เลขนี้ไหม อ๋อเหรอมีด้วย มีมีอืมเออเออใช่
แล้วคิดว่ามันจะตามได้ไหมเลขนี้